กลับมาไทยรัฐนิวส์โชว์ในช่วงนี้นะคะ
มาดูภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีตลอดทั้งวันนี้กันหน่อยนะคะ
ท่านได้ลงพื้นที่จังหวัดระยองไปดูความคืบหน้าแผนพัฒนาสนามบินอุตภัว
ให้เป็นสนามบินพาณิชย์แห่งที่สามของประเทศไทย
ภารกิจภาพรวมเป็นอย่างไรติดตามการรายงานของคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้ง
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะเชิญค่ะ
ชาวบ้านจังหวัดระยองต้อนรับนายกรัฐมนตรีอย่างอบอุ่น
ขณะที่วันนี้ยังได้รับฟังแผนพัฒนาพื้นที่
ก่อนที่พื้นที่นั้นจะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษในโซนภาคตะวันออก เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเดินทางมาพบกับชาวบ้านบ้านอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองครับท่ามกลาง
ต้อนรับอย่างอบอุ่นซึ่งนายกรัฐมนตรีนั้น
ก็มีสีหน้าที่ยิ้มแย้มตลอดเวลา
และยังมีอารมณ์ขันหยอดมุกตลกใส่ชาวบ้านด้วย
โดยมีช่วงหนึ่งครับที่ระหว่างที่กำลังนายกรัฐมนตรี

ก็มีแสงแดดได้ส่องเข้ามาภายในเต็นต์ของชาวบ้าน

นายกรัฐมนตรีพูดว่าอะไรเดี๋ยวเราไปฟังกันครับ

นายกรัฐมนตรียังเข้าร่วมประชุมกับทุกส่วนราชการ

อุตภัวและท่าเรือน้ำลึกจุกเสม็ด
ที่เป็นหนึ่งในโครงการตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก
โดยนายกรัฐมนตรีได้ให้ความเห็นชอบแผนการพัฒนาพื้นที่ดังกล่าว
และเตรียมที่จะเสนอเรื่องนี้ให้กับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาในสัปดาห์หน้า
ซึ่งสนามบินอุตภัวนั้นจะสามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึงปีละสามล้านคน
โดยจะเปิดให้ทดลองใช้ในเดือนสิงหาคม
และเปิดใช้อย่างเป็นทางการในช่วงสิ้นปีนี้ครับ
ซึ่งสนามบินอุตภัวนี้เป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์
ที่จะนำไปสู่การพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษโซนภาคตะวันออกครับ
รัฐบาลจึงมีนโยบายที่จะพัฒนาให้สนามบินอุตภาวนั้น
เป็นสนามบินเชิงพาณิชย์แห่งที่สามของประเทศด้วย
ไปติดตามรายงานจากคุณลินดาอุตมะครับ
ภายในท่าอากาศยานอุตภัวคลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ

ที่เลือกใช้สนามบินแห่งนี้เป็นจุดศูนย์กลางการเดินทางไป
ยังสถานที่ท่องเที่ยวภาคตะวันออก
และเดินทางไปยังจังหวัดหัวเมืองใหญ่ของไทย
รวมถึงเดินทางออกไปยังต่างประเทศ
จำนวนนักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการกว่า สามหมื่น คนต่อเดือนนะคะ
และก็มีอัตราเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ส่งผลให้สายการบินหลายแห่ง
เลือกที่จะเพิ่มเส้นทางเพื่อรองรับกับปริมาณนักท่องเที่ยว
ที่จะมาที่ท่าอากาศยานอู่ตะเภาแห่งนี้ค่ะ
สายการบินที่ให้บริการในประเทศ
มีทั้งการแอร์เส้นทางอุตภัวเชียงใหม่
บางกอกแอร์เวย์ส เส้นทางสมุยและภูเก็ต

เปิดทั้งเส้นทางในประเทศอย่างเชียงใหม่ อุดรธานี หาดใหญ่
ส่วนเส้นทางต่างประเทศ คือหนานหนิง หนานชาง มาเก๊า สิงคโปร์ และกัวลาลัมเปอร์

จะให้บริการแบบเหมาลำสำหรับกรุ๊ปทัวร์โดยเฉพาะ

ที่มาใช้บริการในสนามบินพาณิชย์แห่งนี้เพิ่มขึ้น
โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีผู้ใช้บริการ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนต่อปี
เฉพาะในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน
มีผู้ใช้บริการแล้วกว่า สี่แสนห้าหมื่น คน

ตลอดทั้งปีนี้อยู่ที่ เจ็ดแสน คน ผู้โดยสารส่วนใหญ่ตอนนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย
จะเป็นนักท่องเที่ยวเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็เห็นได้ชัดว่า
การที่เราขยายขีดความสามารถ
แล้วก็มีสายการบินสนใจมาใช้สนามบินเรามากขึ้นเนี่ย
ก็เกิดประโยชน์ในด้านการท่องเที่ยวโดยตรงนะครับในขั้นต้น
เติบโตอย่างต่อเนื่องของผู้โดยสาร
มาใช้บริการที่ท่าอากาศยานอุตภัวร์
ทำให้พื้นที่เชิงพาณิชย์ได้รับความสนใจมากขึ้น
ร้านค้าภายในสนามบินก็สามารถทำยอดขายได้
มากกว่า หนึ่ง ล้านบาทต่อเดือน
สำหรับปัจจัยที่ท่าอากาศยานอุตภาว
เหมาะจะเป็นท่าอากาศยานเชิงพาณิชย์แห่งที่สามของประเทศ
ก็เพื่อส่งเสริมการใช้ประโยชน์ท่าอากาศยานในภูมิภาค
และสนับสนุนในการพัฒนานิคมอุตสาหกรรมการบินของประเทศ
ล่าสุดความคืบหน้าในการก่อสร้างอาคารผู้โดยสาร
คาดว่าเดือนสิงหาคมนี้จะเปิดให้ทดลองใช้

มีขีดความสามารถในการรองรับผู้โดยสารได้ถึง สามร้อย คน
รองรับการเติบโตของกิจการการบินในอนาคต
และการเจริญเติบโตด้านการท่องเที่ยวฝั่งทะเลตะวันออก
และเชื่อมโยงไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ซึ่งในช่วงท้ายของการพูดคุยกับชาวบ้านนะครับ
ก่อนที่นายกรัฐมนตรีนั้นจะลงจากเวทีไป
ชาวบ้านจังหวัดระยองก็พร้อมใจกันพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่า
อยากจะให้พลเอกประยุทธ์นั้นเป็นนายกรัฐมนตรีไปนานๆครับ

รายงานสดจากอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง